มาดูเรื่องของพี่หนุ่มกัญชัยหน่อยค่ะ
พี่หนุ่มกัญชัยได้มีการสดผ่านเพจของตัวเองอะนะคะ
พี่หนุ่มก็ได้พูดถึงเรื่องของการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
พี่หนุ่มบอกว่าโอ้โหอุตส่าห์รอดจากพระมหาสมปองแล้วนะ

เข้ารายการก็ต้องมีการตรวจโควิดสิบเก้าก่อน
คนติดตามท่านก็ติดโควิดสิบเก้าแล้วท่านก็ติดจริง

ไม่ได้เจอเลยก็คิดว่าโอเคสบายแล้ว
แต่ปรากฏว่าพี่หนุ่มเนี่ยได้มีการสดผ่านเพจของตัวเอง
บอกว่าไปเจอผู้กำกับท่านหนึ่ง
แล้วก็ไปรู้มาว่าโอ้โหเขาติดโควิดสิบเก้า
พี่หนุ่มเลยบอกว่าพี่หนุ่มก็ต้องไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
นี่นะคะคือพี่หนุ่มบอกว่าก็วันนี้รู้ผลแล้ว
สวอปไปตรวจเรียบร้อยแล้วคือผลออกมาเป็นลบ
พี่หนุ่มไม่ได้ติดไม่ติดโควิด๑๙
แต่ก็จะต้องขอกักตัวสิบสี่วันนะคะ
หยุดการทำงานหน้าจอทีวีทั้งหมด เนี่ยสิบสี่วัน
แล้วก็จะต้องไปตรวจ ซ้ำอี กรอบดอก แรกเลยนะ
เพื่อความมั่นใจพี่หนุ่มคงจะกลับมาทำงานอีกที

แต่พี่หนุ่มยืนยันว่าตลอดเวลาที่เจอผู้กำกับท่านนั้น
หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ
ก็เลยฝากถึงแฟนรายการข่าวใส่ไข่ด้วย
บอกว่าถ้าเกิดช่วงนี้หายหน้าหายตาไปสิบสี่วัน

แต่ขอกักตัวก่อนสิบสี่วันค่ะ
วันนี้นะฮะเมื่อตอนประมาณสัก สี่โมงเย็นถึงห้าโมงเย็นนะฮะ
ผมก็ได้รับโทรศัพท์นะครับ แจ้งเข้ามาบอกว่า
ผู้กำกับท่านนั้นน่ะนะฮะหลังจากที่เขาเจอผมไปแล้ว

ตอนกลางคืนมีโทรศัพท์โทรศัพท์ไปหาเขา
แล้วก็บอกว่าว่าเขาได้รับเชื้อโควิดมา

ผมได้มีการปรึกษาทางอาจารย์หมอหลายๆท่านแล้ว
อาจารย์หมอก็บอกว่าโอเคไอ้เรื่องของการติดเนี่ย

ก็คือน้อยเพราะผมใส่หน้ากากอนามัยสองชั้น
ตัวภูมิกับเองก็ใส่หน้ากากอนามัยด้วย
แล้วผมเจอเขาแป๊บเดียวแต่ก็เจอ
แต่แน่นอนว่าตามกฎกติกาตามมาตรฐาน
ตามมาตรการต่างๆนานาที่ออกมา
ผมเองก็เลยจำเป็นที่จะต้อง เอ่อ พักพักงาน
ในการที่ต้องสังเกตอาการตัวเอง

บรรณาธิการข่าวบันเทิงพยายามติดต่อพี่หนุ่มไป

ว่าขอพักก่อนเป็นการรับผิดชอบต่อสังคม
แม้ว่าจะแบบแทบจะไม่ได้เสี่ยงเลยด้วยซ้ำ
เสี่ยงน้อยมากแล้วก็ตรวจแล้วว่าผลเป็นลบ
ถ้าฟังจากพี่หนุ่มเนี่ยคือภูมิกับที่พี่หนุ่ม เจอ แป๊บเดียว แต่ ว่า
แล้วก็ระมัดระวังเนี่ยภูมิกับคนนี้เขาก็ไม่ได้ติดนะ
เขาก็ไปเจอคนที่คนที่ติดเขาก็เป็นวงหนึ่งภูมิกับคนนี้
พี่หนุ่มจะเป็นวงสองแต่ว่าเพื่อเอากติกาให้
ผู้กำกับก็ติดด้วยใช่ไหม ใช่พี่หนุ่มบอกว่าผู้กำกับโทรไปบอก
คือตอนแรกผู้กำกับบอกว่าไปทำงานในสถานที่ที่มีคนติดโควิดสิบเก้า

มาผู้กำกับคนนี้ก็โทรหาพี่หนุ่มว่าเขาติด
งั้นพี่หนุ่มก็คือวงหนึ่งแต่ว่าไปตรวจครั้งแรกแล้ว
พบเชื้อแต่ต้องกักตัวแล้วรอตรวจซ้ำนะฮะ
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะฮะทั้งผู้ที่ติดโควิด
แล้วก็เป็นผู้ที่มีความเสี่ยงต้องกักตัว